เรื่องของกวินค่ะมือยิงต่อเนื่องสองศพ
วันนี้ตำรวจได้คุมตัวนะคะไปฝากขังต่อสารอาญา
และแน่นอนว่าคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าคดีนี้เนี่ย

สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนนะคะ
แล้วก็กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีด้วยนะคะ
ตำรวจสนพหลโยธินค่ะได้คุมตัวนายกวินแสงนินกุล
ผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไต่ตรองไว้ก่อนออกจากห้องขัง
ไปที่รถควบคุมผู้ต้องหาค่ะเพื่อฝากขังผลัดแรกที่ศาลอาญารัชดา
จังหวะที่นายกวินเดินขึ้นรถเนี่ยค่ะเนี่ยเขายังแสดงท่าทีโมโหของขึ้นด้วยนะคะ
ที่ผู้สื่อข่าวพยายามจะสัมภาษณ์ ก่อนจะตะโกนด่าครูฝึกสองนาย
โดยใช้คำไม่สุภาพด้วยเนี่ยนะคะ เขาใช้คำแบบนี้ขอขอโค้ดคำพูดเขาเลย
ยงยุทธ์กับรัชพลมึงทำให้กูเป็นแบบนี้มึงอย่ามาปฏิเสธ
คนก็เลยไปตามหาเลยเนี่ยสองคนเนี้ย ใช้คำพูด แบบนี้ ค่ะแล้วก็มีการด่าถ้อยคำหยาบคาย
ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวขึ้นรถฝากขังไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็ไอ้ยงยุทธสุกเกษมกับไอ้
จะพลวิชาผงมึงทำให้กูเป็นแบบนี้มึงอย่ามาปฏิเสธ
เนี่ยค่ะแล้วก่อนหน้านี้นะคะช่วงเช้าเนี่ยนายกิติ
นางสุพัตราแสงนินกุลพ่อแม่ของนายกวินเนี่ย
ยังมีการนำข้าวเช้ามาให้ด้วยนะคะก่อนที่เขาจะถูกควบคุมตัวไปฝากขังผลัดแรก
ทางครอบครัวเองก็เปิดใจว่าระหว่างเยี่ยมนายกวินเนี่ยเขาก็ร้องไห้กับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
อยากให้กรณีนี้เป็นรายสุดท้ายที่เกิดจากความรุนแรงในค่ายทหารจนนำมาสู่ความเครียดแล้วก็เกิดอาการทางจิตแบบนี้ขึ้นนะคะ
ครอบครัวก็ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตแทนลูก และยินดีจะชดใช้เยียวยาตามกำลังนะคะ ฟังเสียงของพ่อกับแม่หน่อยค่ะ กราบขอโทษกับครอบครัว ที่สูญเสียก่อนนะครับทั้งสองรายเมื่อวานก็ไปเยี่ยมรายหนึ่งแต่ไม่ได้เจอแต่อีกรายหนึ่งเดี๋ยวผมจากสัมภาษณ์ตรงนี้ ผมก็จะไปพบเขาเพื่อ เงินไปไปพบเขาก็เยียวยาเขาตามกำลัง
ลังที่ที่จะทำได้นะครับก็ขอโทษขออภัยทั้งสองครอบครัวที่มีความสูญเสียผมก็ไม่อยากให้เกิดนะครับ แล้วก็ ในขณะเดียวกันผมก็ไม่ปฏิเสธว่าลูกผมไม่ได้ทำผิด
พ่อแม่ของนายกวินนะคะก็บอกอีกว่านายกวินเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
จากเหตุรุนแรงที่ได้รับมาจากครูฝึกในค่ายทหาร พาไปรักษาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสอง ในสองครั้ง
แล้วเห็นว่าอาการปกติแล้วไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
แต่ลูกก็มีอาการป่วยเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้พ่อกับแม่ยอมรับว่า
ไม่ใช่ประเด็นที่จะนำไปต่อสู้คดี ยืนยันว่าการเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ไม่ได้กล่าวหากองทัพบก
แต่อยากให้ผู้ที่กระทำรับผิดชอบเท่านั้น และที่ลูกใส่ชุดคล้ายทหารก่อเหตุ
เพราะต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาถูกกระทำจากบุคคลใดค่ะ
คุณแม่อยากฟ้องไอ้คนนั้นมากเลยค่ะที่ทำให้ชีวิตลูกของคุณแม่ต้องพังลงไป
แค่ไอ้ยงยุทธสุกเกษมที่ทำองค์กรไม่ผิดแต่ไอ้คนที่ทำร้ายลูกแม่ผิด
มันทำให้ลูกแม่เป็นแบบนี้คนดีทั้งคน
ทำไมถึงเป็นแบบนี้

แล้วมันก็เวียนอยู่ในหัวของเขา

ว่าเขาไม่สามารถสะบัดภาพหลอนที่ถูกทำร้ายมาหลายหลายครั้ง
ถูกตบหน้าเขาบอกเจ็บร่างกายไม่เจ็บเจ็บที่หัวใจ
ประเด็นนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการสืบกันต่อนะคะ
แต่ว่าเรื่องการก่อคดีเนี่ย
ก็จะมีการนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังครั้งนี้เป็นผลัดแรก สิบสอง วัน
ตำรวจค้านการประกันตัวเพราะถือเป็นคดีอุชกันสะเทือนขวัญ
เกรงว่าถ้าปล่อยตัวเนี่ยเดี๋ยวผู้ต้องหาจะหลบหนีนะคะ